ดูวันนี้เกิดจากคนตกใจพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตครับ
เคยตกใจอะไรมากๆแล้วเราทำอะไรตัวทำตัวไม่ถูกไหม คนเนี้ย อ่า
ผู้หญิงคนนี้จะขับรถพาป้าไปหาหมอคุณผู้ชม
จู่ป้าแกร้องขึ้นมาด้วยความตกใจไม่รู้ตกใจอะไรนะ
คนขับคืนพวงมาลัยไม่ทัน

ช่วงล่างน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะแบบนี้คุณผู้ชม
ครับนี่ทั้งชาวบ้านทั้งกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางหลวงครับ
โอ้โหแล้วมันไม่ใช่มันเป็นปูนแบรีเออร์นะ
เออทีนี้น่าจะเสียหายเยอะเลย
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เกือบเกือบเที่ยงคุณผู้ชมตรงจุดยูเทิร์นกลับรถ
ถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเก้า อำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรีครับ
ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งที่ขับยูเทิร์นแล้วไปชนแบรีเออร์
ก็ไม่นึกว่ามันจะไปเสยแบบนี้ครับ
พอมาถึงก็เห็นว่าโอ้โหเก๋งโตโยต้าด้านหน้าฝั่งขวานี่มีรอยชนอยู่แล้ว
แล้วล้อรถก็เกยขึ้นไปบนแท่งเลย
คนขับเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้ไปไหนครับยืนตกใจอยู่เลย

ยืนตกใจอยู่ข้างรถเนี่ยคุณผู้ชมในระหว่างที่คนอื่นเขาก็ช่วยกันยกรถกัน
เขาชื่อพี่ลาวัลบกน้อยอายุสี่สิบเอ็ดปีนะเล่าให้ฟังว่า
เนี่ยมาด้วยกันสามคนมีป้าแล้วก็มีลูกชายด้วย
กำลังจะยูเทิร์นเลยมือมือก็หมกมุ่นอยู่กำลังจะหมุนพวงมาลัยไง
ป้าเนี่ยร้องขึ้นมา เธอก็ตกใจครับพี่ลาวัลตกใจคืนพวงมาลัยไม่ทัน
ก็เลยเสยเลย
มาสามคน สามคน แล้วก็จังหวะ
คือกลับรถ เลี้ยวเลี้ยวก็พุ่ง พอจะกลับรถมัน เหมือนแบบ ป้าเขาร้องด้วยเลยตกใจ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไม่มีคู่กรณีนะ

ทีนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของบริษัทประกันภัยครับ
เรียกรถยกมานำรถคันนี้โตโยต้าบรอนเนี่ยไปอู่ซ่อมต่อไปนะครับ

เวลาเราเห็นในติ๊กต๊อกเห็นในไหนเห็นในคลิป
คนบ้าจี้พอเล่นเขาแล้วตลกนะ
แต่ถ้าเหตุการณ์แบบนี้อย่าไปเล่นนะ

ผมเคยมีญาติคนหนึ่งคุณผู้ชมจูงจักรยานอยู่ริมถนน

ถ้าใครรู้ว่าใครเขาบ้าจี้นะ